มาดูเรื่องของวัดพระธาตุพนมก่อน
คือช่วงนี้นะมีเรื่องเกี่ยวกับวัดบ่อย
วันก่อนเนี่ยหมอปลากับทนายภัยศาลเพื่อไปขอเข้ามาท่านเจ้าอาวาสใช่ไหม
วันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับวัดพระธาตุพนมอีกแล้วครับ
พ่อค้าแม่ค้าหน้าวัดพระธาตุพนม
คัดค้านมติกรรมการวัดคัดค้านเรื่องอะไร
คือกรรมการวัดเนี่ยเขามีมติกันว่าอย่าขายของหน้าวัด
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการผลักดันให้วัดพระธาตุพนมเนี่ยไปเป็นมรดกโลก

พ่อค้าแม่ค้าโอดเลยครับบอกว่าอย่ารังแก่คนจนได้ไหม
ขณะที่ทนายอนัญชัยบอกว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าเอาผิดนะ
ถ้าไม่ตั้งขายตรงนี้เขามีอะไรจะกินเขามีเงินใช้ไหม คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่

แม่บอก
ใคร คุณใช้อำนาจอะไรมาขับไล่ประชาชนตรงนี้
โอ้โหเมื่อกี้เห็นทนายเปี๊ยกทนายอนัญชัย
ออกมาเคลียร์เองเลยกับพ่อค้าแม่ค้า

พ่อค้าแม่ค้าที่ทำมาหากินขายดอกไม้ขายลอตเตอรี่กันอยู่
หน้าทางเข้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนมเนี่ย

ลุกฮือมาต่อต้านคณะกรรมการวัด
ที่เขามีมติให้จัดระเบียบการค้าขายให้เป็นไปตามระเบียบ
เพื่อผลักดันนะครับให้วัดไปเป็นมรดกโลก
โดยมีทนายอนัญชัยชายเดชครับ
ก็เป็นทนายกองทัพธรรมนะฮะในฐานะวัยยาวัชกร
เป็นประธานดูแลผลประโยชน์วัดพระธาตุพนม
แล้วก็คณะกรรมการวัดลงพื้นที่จัดระเบียบ
ไม่พอใจสิครับพ่อค้าแม่ค้า
ไม่ยอมจะไม่ทำตามมติวัดนะครับ
เอาถังดอกไม้นะครับมาวางกองตรงทางเข้าวัด
แล้วอ้างว่าตรงนี้ทำมาหากินมาเป็นสิบปีแล้ว
โอ้โหมีจังหวะประท้วงกันวุ่นวายครับ
ถ้าจัดระเบียบแล้วก็เป็นข้อกฎหมายเราทำตามไหมครับ
ถ้าจัดระเบียบเขาไม่จัดครับ

ประชุมไม่มีชาวบ้านทำกันเองหมดในวัด

ต้นไม้ต้องสู้ต่อไปพี่
เพราะตั้งแต่ก่อนอยู่มา

สร้างอะไรมาพังหมด ไม่เกินหกเดือนทุบ เรายืนยันที่จะ
ขายต่อไปพี่เพิ่งทำไมกิน
นันชัยเนี่ยชี้แจงแบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่า
ไปแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกธรณีสงฆ์เอาไว้แล้วนะ
นะครับฝากถึงประชาชนที่เห็นการเผยแพร่
เผยแพร่ข่าวไปตามโซเชียลมีเดียนะครับ
นี่ไม่ใช่การรังแก่คนจนแต่ท่านบอกว่าเป็นการจัดระเบียบตามกฎหมาย
แล้วสร้างภาพลักษณ์ต่อการท่องเที่ยว
ยืนยันนะถ้าไม่ปฏิบัติตามนะโอ้โหเด็ดขาด

ผมให้เวลาสิบนาที ให้ท่านขนของออกไป นะครับ
ผมในฐานะ ผมทนายอนันต์ชัย
ในฐานะประธานมูลนิธิทนาย
กองทัพธรรม ท่านขนของออกไปนะครับ เพราะว่าท่าน

บุกรุก
ที่วัดครับ ผมแจ้งความดำเนินคดี
หมดแล้ว นะครับตำรวจดำเนินการด้วยนะครับ ตำรวจช่วยดำเนินการข้างล่างครับไม่ให้มีการขายของรวมถึงข้างล่างด้วยนะครับ เพราะว่าผมดำเนินคดีข้อหาบุกรุกเมื่อคืนนี้แล้วครับ
โอ้โหเข้มข้นเด็ดขาดตามสไตล์ทนายเปี๊ยกเลยนะครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวลองดูแหละว่ามันจะมี นะครับแรงกระเพื่อมต่อมาจากนี้หรือเปล่า

แลนดิ้งยังไงนะคะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็จำนวนนึงเลยนะคะคุณนัทพงศ
แล้วก็ขายของกันอยู่ตรงนี้เนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วด้วย
แล้วนี่กำลังเป็นจุดเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะต้องมีการจัดระเบียบกันนะคะ